คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอำเภอเมืองจริงๆแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาช่วงสามทุ่มแต่ว่าวันนี้ผู้เสียหายมาร้องกองปราบ ขอความเป็นธรรมคือผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนนะคะไปกันสองคนเขาเป็นคนขี่แล้วก็เพื่อนนั่งข้างหลังนั่งซ้ครับ อนจะไปส่งเพื่อนนี่แหละ

ไปร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามไปกับแม่คุณแม่รัชใจเสงจีนแล้วก็พาทนายความไปด้วยไปร้องทุกข์ค่ะคือนายจักริดเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีแจ้งข้อหาหนักเลยนะคะร่วมกันพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะและข้อหาอื่นๆอีกหลายข้อหาเลย นายจักริดยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแบบที่ถูกตั้งข้อหาเหล่านี้เลย เขาก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้ค่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิด
ขึ้นสามทุ่มวันอังคารที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา นายจักริดเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งรุ่นน้องในตัวเมือง ระหว่างทางขณะที่ขี่รถไปบนถนนลิ้นช้างเขาปูนอำเภอเมืองกาญจนบุรีบริเวณหน้าโรงเรียนเขาปูนนายจักริดบอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์บิ๊ครับ กไบค์คันหนึ่งขี่แบบสายไปสายมาเหมือนกับคนเมา
อาจจะไปเฉียวชนจนเกิดอุบัติเหตุแต่ระหว่างที่เร่งเครื่องแซงเนี้ยค่ะหนุ่มบิ๊กไบค์หันมามองหน้าแล้วจังหวะที่บิ๊กไบค์หันมามองรถเลยเสียหลักอืมเสียการควบคุมล้มไปเลยครับล้มไปข้างทางนายจักริจกับรุ่นน้องที่มาด้วยกันได้น่ะก็เลยชะลอรถตั้งใจว่าจะลงไปช่วยไม่รู้ว่าบิ๊กไบค์คันนี้คนขี่จะบาด
กิดปืนมาเลยปืนเหน็บอยู่ข้างเอวนะยิ่งใส่นายจักริจกับรุ่นน้องอ่ะอืมยิ่งใส่เลยแล้วกระสุนเนี้ยนะคะไปถูกรถจักรยานยนต์ของนายจักริจแล้วก็กระเด็นเข้าน่องซ้ายของนายจักริจเขาบอกเขาได้รับบาดเจ็บนะเขาก็กลัวรุ่นน้องที่ซ้อนท้ายมาก็กลัวต่างคนต่างหนีอ่ะค่ะรุ่นน้องก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือกับชาวบ

เป็นตำรวจชุดสืบสวนในโรงพักนี้แหละแล้วก็จับนายจักริตเลยอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยนายจักริตเนี่ยจะชิงทรัพย์รถบิ๊กไบท์บอกเขาแบบนี้เขาก็ตกใจสิแล้วก็หลังจากนั้นนะ๒๑มกราคมหมายจับมาเลยนะครับแจ้งข้อหาในจักริตหลายข้อหาพยายามฆ่าต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานมีปืนใน
ครอบครองพกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งทั้งที่นายจักริดบอกว่าเขาไม่ได้มีปืนเขาไม่ได้ไปยิงใครก่อนด้วย โอ้โห
รถหนีออกจากที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็มาเล่าให้แม่ฟังให้แม่พาไปแจ้งความครับว่าโดนยิงเข้าที่ขาข้างซ้ายครับ

ที่เขายิงผมจะไปจี้ชิงรถเครื่องเขา
นายจักริดบอกว่าหลังเกิดเหตุเครียดมากนะหลังถูกแจ้งข้อหานักแบบนี้
ทั้งที่ไม่ได้ก่อเหตุตามที่ถูกใส่ร้าย
แล้วอย่างที่บอกตอนแรกที่โรงพักบอกว่า
หมายจับส่งไปที่บ้านไม่มีข้อหานี้
แล้วก็ในบันทึกการจับกลุ่มก็ไม่มีของกลางอาวุธปืนด้วย
นายจักริดบอกว่าลองไปคุยกับญาติญาติชาวบ้านในพื้นที่
เขารู้จักกับตำรวจคนนี้ด้วยนะที่ขี่บิ๊กไบท์
หลายคนบอกว่าตำรวจคนนี้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายเรื่อง
ชอบไปตั้งวงดื่มเหล้ากันในร้านแถวจุดเกิดเหตุตรงนั้นเลย
แล้วก็ชอบยิงปืนเล่นในร้านด้วยแต่นายจักริดบอกว่า
ส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับตำรวจนายนี้ไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยมีเรื่องมาก่อนแล้วตัวนายจักริดเองก็บอกว่า
ตัวเองก็มีการมีงานเป็นหลักแหล่งบ้านก็พอมีฐานะ
ไม่เคยมีประวัติก่อคดีอะไรเลยทีนี้แม่ของนายจักริดน่ะนะคะ
นางรัชใจก็บอกว่าตำรวจได้มีการอายัดตัวลูกชาย
เพื่อไปสอบปากคำที่ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
นายจักริดถูกข้อกล่าวหาอย่างที่บอกไปนะคะ
ทีนี้นายจักริตเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะเขายืนยันความบริสุทธิ์ของเขาครับแล้วแม่ก็เลยเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
ว่าแล้วรุ่นน้องของนายจักริตนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
วิ่งหนีไปหาชาวบ้านให้ชาวบ้านช่วย
ถูกตำรวจจับนะแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะ
เป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกับถูกตำรวจซ้อมอะค่ะ

เหมือนกับถูกตบหน้าในโรงพักเลย
เนี่ยค่ะตอนที่กำลังให้ปากคำถูกซ้อม
ให้ยอมรับสารภาพอะไรแบบนี้ให้ยอมรับผิดนะคะ
อันนี้ก็มาพอดีบอกว่าแม่หนูถูกยิงเห็นเลือดที่ขาลูกก็เลยพากันมาแจ้งความแล้วตำรวจชุดนี้กลับมาที่บ้านอีก บอกว่า
แล้วผู้พันก็บอกมานี่เลยรอที่โรงพักแล้วจะวิสามันให้มาที่โรงพักนี่ จังว่าที่ครอบครัวผมไปแจ้งความ เขาก็มาที่บ้านกันเต็ม

ทั้งที่ผมกับครอบครัวก็แจ้งความอยู่โรงพัก
ทั้งที่รู้รู้กันเนี้ยทำไมถึงได้โอ้โหพูดแบบ

ตบไอ้คนที่ไปกับมันคนที่ไปกับผมอะครับที่
ตบต่อหน้าหนูเลยหนูยังบอกเลยพี่ไปทำเขาทำไมเด็ก

ไปกับตำรวจปปศคนหนึ่งไป

ผู้พันเขาก็บอกว่าแล้วร้อยเวรก็กันไม่ให้คุยเลยก็ให้ออกมาเลยที่โรงพักอะ อืม
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะล่าสุดมีการชี้แจงจากทางตำรวจนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาที่ห้องสืบสวนกองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ได้มีการนำตัวดาบตำรวจที่อยู่ในคลิปภาพที่ที่ทางนายจักริดบอกว่า
เป็นคนขี่เป็นคนขี่บิ๊กไบท์แล้วก็เป็นคนยิงใส่อะค่ะ
ดาบตำรวจชาคริสทองคงนะคะครับก็นำตัวมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
ซึ่งชี้แจงว่า ในเหตุการณ์นี้ค่ะ ตัวเพื่อนของนายจักริดที่ถูกจับกุมเนี่ย
ชื่อว่านายทาดาหรือเต้ยคุ้มเมืองคือเขาถูกจับกลุ่มในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตอนจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยดาบตำรวจชาคริสเขาบอกว่าเขายิงปืนจริง
แต่เป็นการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าค่ะไม่ได้ยิงใส่นายจักริดกับเพื่อน
ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าไปสองนัดข้อมูลตรงนี้ก็เลยไม่ตรงกันกับที่นายจักริดไปร้องเรียนกับทางกองปราบ
และดาบตำรวจชาคริสคนนี้เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มสิบห้ามกราคม
ดาบตำรวจชาคริสมีแค่สามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นกรณีที่ทางผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจชาคริส
ได้มีการเร่งรัดปรับรามยาเสพติดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนผิดกฎหมาย
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มบุคคลตามหมายจับในคดีอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบ
ดังนั้นเนี่ยทางตำรวจเขาก็เลยมีการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านบอกว่าในช่วงเวลากลางคืนถนนเส้นนี้ถนนที่เกิดเหตุนะคะ
มีเหตุชิงทรัพย์เกิดขึ้นอยู่บ่อยมีการใช้ปืนคมคู
บังคับเอาทรัพย์สินของชาวบ้านที่สัญจรไปมาแถวนั้น
แล้วก็ไม่มีใครกล้าไปแจ้งความกลัวว่าตัวเองจะได้รับอันตราย
ผู้บังคับบัญชาก็เลยสั่งการให้ตำรวจในสังกัดลงพื้นที่
ติดตามจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุเพื่อลดอาทยากรรมในพื้นที่
ดาบตำรวจชาคริสก็เลยบอกว่าเขาก็มีการประชุมวางแผนกัน
ให้ตัวเองเนี่ยปลอมตัวเป็นชาวบ้าน เพราะเขาเป็นตำรวจสืบสวน
ดาบตำรวจชาคริสก็เลยปลอมตัวเป็นชาวบ้าน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจุดตรงนั้นแต่ว่าแต่งตัวเป็นแบบนอกเครื่องแบบนะ
สะพายเป้แบบไม่ให้รู้ว่าเป็นตำรวจแล้วก็ขี่รถไปตามเส้นทางนี้
ปรากฏว่าพอไปถึงถนนในจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็เห็นนายจักริดกับเพื่อนไงขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคน
แล้วก็ในมือขวาถืออาวุธปืนด้วยค่ะ
ดาบตำรวจบอกว่าทางฝั่งของนายจักริดเนี่ยถืออาวุธปืนด้วยนะคะ
แล้วก็ตะโกนเรียกรถของตำรวจว่าให้จอด ให้จอดแต่ตอนนั้นเนี่ยตำรวจเขาบอกเขาไม่จอด ครับ
เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตราย แล้วก็พอขี่ผ่านไป
ตำรวจเขาบอกว่าเขาขี่บิ๊กไบท์แล้วเขาก็หันหน้า
กลับมามองนายจักริดจริงจริงก็เลยเห็นเลยว่านายจักริดอะ
เล็งปืนตั้งใจจะยิงใส่ตำรวจไปหนึ่งนัดอ่า
ตำรวจเองก็เลยขี่รถมุ่งหน้าไปถึงแยกเตาปูนหนองย่าขี่รถเลยไปอะค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจเลี้ยวซ้ายขับไปตามเส้นทางมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง
เพื่อจะแจ้งตำรวจชุดสนับสนุนให้มาจับกลุ่มนายจักริดกับเพื่อน
แต่จังหวะนั้นนายจักริดกับเพื่อนขี่ตามมา
แล้วเพื่อนที่ซ้อนท้ายมาประกบทางด้านขวามือ
จักริดเนี่ยเป็นคนถืออาวุธปืนเล็งไปที่คอของตำรวจแล้วนะ
ตำรวจบอกว่าตอนนั้นตกใจทำให้รถล้มบอกแบบนี้
ดาบชาคริสเนี่ยเขายืนยันว่าเขามีชุดสืบสวนอีกชุดหนึ่ง
ขับรถยนต์ตามห่างเพื่อคอยสนับสนุนการปฏิบัติในที่เกิดเหตุใช่ไหม
แล้วพอรถเขาล้มลงมันก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น

ใช่มันคนละมุมเลยอะค่ะทางตำรวจเขาเลยบอกว่าพอรถล้มแล้วลุกขึ้นมาได้
ก็แสดงตัวว่าเป็นตำรวจนะ นายจักริดก็ทำท่าจะจอดรถ
แต่พอเห็นว่าเนี่ยมีปืนยิงขึ้นฟ้าตำรวจเขาก็ยิงขึ้นฟ้าแบบป้องกันตัวไงยิง
ยิงขู่อะนายจักริดกับเพื่อนก็เลยตกใจหนีไป
เป็นเหตุการณ์แบบนี้มันก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่นายจักริดพูด
แล้วนายทาดาหรือว่าเต้ยเพื่อนของนายจักริดที่ถูกตำรวจจับเนี่ยนะ
เขาก็ยอมรับสารภาพนะก็แจ้งข้อหาไปว่าร่วมกันพยายามฆ่าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
มีปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือจริงแล้วเพื่อนของนายจักริดรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาด้วย
ก็ตำรวจก็เลยไปดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่ม
แล้วขออนุมัติหมายจับนายจักริดหรือนายเอิร์ธต่อ
ซึ่งวันนั้นหลบหนีไปในข้อหาเดียวกัน
แล้วก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้
แล้วก็ได้ประกันตัวมาสู้คดีต่อ

ตำรวจบอกว่านายจักริดหรือนายเอิร์ทเนี่ยพบว่าเป็นบุคคลอันตราย
ชอบใช้ปืนยิงข่มขู่หาเรื่องวัยรุ่นในบริเวณใกล้เคียง
ชอบนำปืนออกมายิงเล่นเป็นประจำ
ในบ้านในไร่ของตัวเอง
ทุกครั้งที่ก่อเหตุและมีผู้เสียหาย
จะมีการขอเคลียร์กับผู้เสียหายทุกครั้ง
จึงไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีเกิดขึ้น

พบมีผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดี
เรื่องที่ได้เอาปืนไปยิงข่มขู่ผู้อื่นอยู่หนึ่งคดีด้วย
มีผู้เสียหายแจ้งความเป็นหลักฐานในเรื่องคล้ายกันอีกหนึ่งคดี
ซึ่งดาบตำรวจชาคริสบอกว่า
พบว่านายจักริดยังพยายามแจ้งความตำรวจชุดจับกลุ่ม
และพยายามร้องเรียนเพื่อกดดันเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มแต่ไม่เป็นผล
เพราะยืนยันว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่วันนั้นมีหลักฐานแน่นหนา

โชว์แผลให้ดูว่าเข้าที่น่องซ้ายของเขาอย่างนี้
ครับอืมอะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ทางตำรวจกาญจนบุรี
เขาแถลงข่าวแล้วแต่ว่าข้อมูลเนี่ย
มันคนละมุมกับที่ทางฝั่งของนายจักริดที่เขาไปร้องกองปราบ
อืมต้องรอดูต่อ นะคะ